นี่วันนี้เป็นไวรัลคลิปอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นจากผู้ใช้เฟซบุ๊ครายหนึ่ง
เขาไปนอนที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งฮะ รู้สึกจะเป็นที่มหาสารคาม
ค่ะเป็นมหาสารคามเนี่ยเป็นรีสอร์ทพญานาค
นี่ หัวเตียงเนี่ยมีการวาดภาพวัดหรือรีสอร์ทคุณดูสิ
เขาบอกว่า เมื่อคืนกูนอนที่นี่จริงๆเหรอวะ มึงดูดีไซน์สิ ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวนะ
บรรยากาศขนลุกโดยรีสอร์ทแห่งเนี้ยอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามครับ
ส่วนต้นสายปลายเหตุที่ได้มานอนห้องนี้โดยไม่รู้ตัวเนี่ยเพราะไปเมาไปดื่ม
ซึ่งตัวเองเมาไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนฝูงจนเมา
พอกลับห้องก็ไม่ได้สังเกตว่ากำแพงเนี่ยมีลวดลายอะไร
ตื่นเช้ามาปุ๊บจึงถ่ายรูปเอาไว้ทำเพลงมาสิบปีไม่ดัง
มาดังเพราะเมานอนห้องพญานาคจริงเลยชีวิตจริง
จังหวะชีวิตจริงเขาว่าอย่างนั้น
หน้ารีสอร์ทมีห้องพระขนาดเท่าบวชย่อม
นี่กูนอนรีสอร์ทหรือวัดวัดเนี้ย
เขามีคอนเซ็ปต์ของโรงแรมเนอะ
เมื่อออกจากห้องก็พบว่าในรีสอร์ทมีห้องพระอย่างนี้
อย่างที่บอกกันเนี่ยขนาดบวชย่อมเลยล่ะ

ไม่แล้วตื่นมาเจอแบบ

ฝันหรือจริงอยู่วัดอยู่วัดหรือจะแบบว่า
เพราะว่าตอนเข้าไปไม่เห็นจำอะไรไม่ได้ไงพอตื่นมาอีกทีนึงที่ไหนนะแต่ถ้า
ว่าลักษณะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย วันนี้ล่าสุดเจ้าของรีสอร์ท

ตอนนี้ต้องใช้คำว่าเป็น รีสอร์ทสุดโด่งดังเลยนะฮะ ที่จังหวัดมหาสารคามก็เปิดเผย ค่ะ
เรามีเสียงเขาไหมนะฮะเราไปฟังกันสักนิดหนึ่งฮะ
บันดาลใจแม่นบ่ค่ะที่ที่ที่เฮ็ดหม้องนี้เฮ็ดแบบนี้เนาะก็คือพอดีพี่กับแฟนเป็นคนเชื่อเรื่องพญานาคค่ะ
แล้วก็ก่อนสิมาเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดห้องนี้เพิ่นไปคำชะโนดมา
แล้วเพิ่นเห็นเพิ่นเพิ่นเลยบอกว่า มันอาจจะโชคดี เพราะว่า เพิ่นบอก
พี่พี่อธิบายเพิ่นฟังว่าแบบว่าพญานาคน่ะเพิ่นอาจสิมาให้โชคให้หยังเด้อ
ครับเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้เพิ่นเลยบอกเออโอเคเฮ็ดมาแบบนี้เลย
สไตล์นี้บอกช่างนะคะไอเดียเพิ่นเลยบอกว่าเอาแบบนี้เด้อ
เป็นแบบเป็นงูอ้อมเตียงเด้อมันเก๋ดีจังซี่นะ นะเห็นไหม
เจ้าของเขามีความเชื่อเรื่องของพญานาคไง ใช่แล้วเขาบอกว่ารีสอร์ท
เปิดมาเจ็ดปีแล้วอย่างที่บอกมีสามีเป็นคนต่างชาตินะ
ไม่ใช่คนไทยนะ รีสอร์ทไม่ใช่เล็กนะคุณดูสิมีสระว่ายน้ำนู่น
ใหญ่ใหญ่อย่างงี้โอ้ เขากับสามีชาวต่างชาติเนี่ย
ก็ช่วยกัน ออกแบบโดยที่พักเนี่ยมีแบบวิวสระว่ายน้ำก็มี ทำดี ค่ะ
แบบกระโจมริมน้ำก็มี ที่ผ่านมาเนี่ยดูสิ
รีสอร์ทเนี่ยถูกน้ำท่วมแล้วก็ไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการ
โดยสิบสองพฤศจิกายนเนี่ยลูกค้าได้ทักมาในเพจของรีสอร์ทว่า
ก็ได้แจ้งว่ารีสอร์ทเนี่ยยังไม่พร้อมแต่ทางลูกค้าบอกไม่เป็นไร
จะมาเพราะน้ำมันท่วมไง ก็เลยจองเอาไว้จ่ายเงินไว้ห้าห้อง ค่ะ
พอเห็นโพสต์คนรีวิวห้องพักก็ตกใจ ตกใจไม่คิดว่าจะดังขนาดนี้
ห้องเนี้ยเป็นห้องที่สามีชาวต่างชาติเป็นคนออกแบบ
ด้วยความที่สามีเนี่ยเขาบอกว่ามาอยู่เมืองไทยปุ๊บ
แล้วก็ศรัทธาในศาสนาพุทธของเรานะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ย
วันดีคืนดีเนี่ยเจ้าของก็ไปเที่ยวคำชโนธ
สามีชาวต่างชาติก็ไปเที่ยวคำชโนธ ก็เลยบอกอะ อ๋อ
ให้เป็นตัวพญานาคพันรอบเตียง แล้วก็ชูหัวบนด้านบน
ส่วนหิ้งพระด้านข้างนั้นด้านด้านข้าง มีทุกห้อง
มีทุกห้อง เมื่อกี้มีหิ้งพระอยู่ ก็เผื่อใครอยากจะไหว้พระก่อนนอน
อะไรใดเนาะจริงความรู้สึกเหมือนเหมือนไปนอนรีสอร์ท
เป็นคอนเทมอันนี้เขาเรียกว่าคอนเทมของจริงเลยล่ะ
ใช่ค่ะแต่มีคนคอมเมนต์บอกว่าตื่นขึ้นมาไม่สะดุ้งกลัวพญานาคหรอก
กลัวพญานาคจะตกใส่หัวมากกว่า อ่า เป็นปูนปั้น
เป็นฝรั่งนะฮะได้สามีเป็นฝรั่งด้วย
เป็นชาวต่างชาติ มหาสารคามมันยังแบบ
บางทีเวลาเราไปพักก็จะหาโรงแรมลำบาก ลำบาก
เปิดจริงจังเลยเวลาคนไปเที่ยวจะได้ ไม่มีโรงแรม

ส่วนใหญ่ปกติจะเป็นอย่างนั้นนะสมัยก่อนกันอะ นะฮะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา